ดูข่าวนี้ต่อหน่อยคุณผู้ชม
ไปกินหมูทะกัน เคยโดนปรับป่ะ? อ่า

แบบว่าเอามาเกินเอากินไม่หมดอะไรอย่างนี้
ตักแล้ว เหลือ เออกินไม่หมดอะ ไม่ว่าจะตักมาเหลือน้ำจิ้มเหลือโดนปรับ เออ
แต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้กระทะไหม้น้ำในหม้อแห้งโดนปรับร้อยหนึ่งค่ะ อะไร โดนเพราะอะไรฮะ
หมายถึงถ้ากินแล้วจะเช็คบินแล้วกระทะเป็นแบบนี้โดนปรับเหรอ?
ใช่ แล้ว แล้วกินที่ไหนไม่เป็นแบบนี้
นี่ไงเพราะว่าเขามีป้ายเขียนเอาไว้ชัดเจน
พี่เบิร์ตกำลังถามว่าไปกินร้านไหนมันก็สภาพออกมาเป็นแบบนี้
แต่เขาเขียนไว้ข้อสี่คุณผู้ชมข้อสามกับข้อห้า
ข้อสามข้อห้าไม่มีนะให้ดูข้อสี่เลย
กระทะน้ำแห้งปรับหนึ่งร้อยบาท
แล้วนี่แหละมันก็เลยกลายเป็นประเด็นว่า
คือระหว่างทานเนี่ยมันก็จะมีแหละที่ลูกค้าเรียกให้พนักงาน
มาเปลี่ยนกระทะให้หรือมาเติมน้ำให้ อ๋อแต่นี่คือเหมือนย่างไปเรื่อย ค่ะ
แล้วน้ำก็แห้งลงไปเรื่อยแต่ก็ยังย่างต่อจนมันไหม้แบบนี้
ใช่คือเขาเอามาโพสต์นะ
เล่าประสบการณ์ไม่ค่อยน่าเลิฟไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่
กินหมูกระทะมาหลายร้านไม่เคยโดนปรับ
วันนี้เจอข้อหากระทะดำขำไม่ออก

น้องก็บอกว่าโต้พี่มีค่าปรับร้อยบาทนะคะ

ทำไมโต๊ะพี่มีค่าปรับด้วยพี่ไม่ได้กินเหลืออาหารนะ
นอกจากมันหมูเนี่ยมันหมูที่อยู่บนกระทะแล้วคุณผู้ชมดูบิน
เห็นไหมตีกรอบสี่เหลี่ยมไว้ปรับค่ากระทะบวกหนึ่งร้อย
จาก สี่ร้อยแปดสิบสอง บวกไปอีกร้อยหนึ่งเป็น ห้า
เนี่ยน้องพนักงานเขาบอกค่ากระทะดำค่ะ
หรือไม่ใช่แค่กระทะดำทำกระทะเขาชำรุดหรือเปล่า

คือทางฝั่งลูกค้าลูกค้าเขาก็บอกไงเรื่องกระทะดำว่า
กระทะก็ดำแบบนี้ทุกที่นี่นะพี่ไม่เห็นเคยโดนปรับเลย
น้องพนักงานชี้ให้อ่านป้ายแล้วป้ายมันเขียนอย่างนี้
แต่เอ๊ะพี่เบิร์ตมันเกี่ยวมันใช่อันเดียวกันใช่ไหม
ที่เขาเขียนที่ป้ายว่ากระทะน้ำแห้งปรับ
แต่อันนั้นคือมันแบบมันดำ

คุณฝนต้องอัดคลิปชี้แจงนะเดี๋ยวลองฟังดูหน่อยละกันค่ะที่เจ้าของร้านชี้แจงค่ะ

นี่ฝนร้องไห้เพิ่งหยุด เพราะแบบ ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ เราทำตามกฎทุกอย่างเลย
คือเราไม่ได้ปรับเขากระทะดำอะ คือถ้าเกิดเราปรับเขากระทะดำอะ วันหนึ่งลูกค้าห้าสิบโต๊ะแน่นอนค่ะโดนปรับทุกโต๊ะ
เพราะว่าสูตรหมูของทางร้านที่หมักอะมันมีน้ำตาล ซึ่งน้ำตาลถ้าโดนความร้อนอะมันจะดำอยู่แล้วถูกไหม
แต่ที่ปรับคือปรับกระทะน้ำแห้ง คืออยากให้ทุกคนฟังในมุมของร้านบ้าง
ไงพี่เบิร์ตได้ฟังในมุมของร้านไหมเพราะว่าตอนแรกร้านเขาบอกว่าไม่ได้ปรับเรื่องกระทะดำแต่ปรับเรื่องกระทะน้ำแห้ง
แห้งตอนไหนแห้งตอนที่ตอนที่ลูกค้ากินอยู่อะ
อืมคือเขาบอกแบบนี้คือเขาบอกว่าไอ้ที่ต้อง ปรับ ไอ้ที่น่าจะมาตรวจตอนสุดท้ายไหมล่ะเพราะว่าเช็คบิลแล้วอะ หรือว่าต้องกินเสร็จ
แต่คือพอมากินเสร็จแล้วน้ำมันก็ต้องไม่เหลือแล้วไหมหรือว่าใครจะต้องเติมน้ำให้แบบเต็มเดี๋ยวจะโดนปรับอีกหรือเปล่า

หรือเราเอาน้ำอะไรก็เทพอเราจะกินเสร็จเราเอาน้ำอะไรก็ได้ที่อยู่ตรงโต๊ะเทลงไปเพื่อไม่ให้ไม่ให้มันแห้ง
แต่ว่าเจ้าของร้านเขาบอกนะว่าลูกค้าบางคนปล่อยให้กระทะแห้งพอไหม้ดำแล้วควันมันจะขึ้นเหม็นทั้งร้าน
แสดงว่าทำแบบที่พี่บอกได้คือคือเขาเขาอยากให้
น้ำอะไรก็สมมุติน้ำเปล่าดื่มเสร็จแล้วเทไป
เพราะว่านอกจากล้างออกยากแล้วบางทีมันทำให้กระทะทะลุไง
แต่ทีนี้คุณฝนเจ้าของร้านไปคุยกับลูกค้าต่อหน้าตำรวจแล้วนะเข้าใจกันแล้วเคลียร์กันแล้ว
ตอนนี้ลูกค้าลบโพสต์ที่ตำหนิร้านออกแล้วเจ้าของร้านหมูทะก็เลยอยากบอกกับชาวเน็ต
ถ้าเกิดว่าด่ามาแบบไม่ดูอะไรเลยนะจะแจ้งความดำเนินคดีนะจ๊ะ
เพราะฉันเคลียร์กับลูกค้าคนนั้นแล้ว
แล้วถามพี่ฝนอย่างได้ไหมไอ้ข้อสามกับข้อห้ามันไปไหน เออ หายไปไหน เออ เคลียร์
ร้านนี้เขาใช้ได้นะเขาถือว่าใช้ได้ใช้ได้ร้านหนึ่งเลย
มีแปดข้อแต่ไม่มีข้อสามกับข้อห้า เออ